คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่คู่รักคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะคุณอ๊อฟสุพนัทค่ะ
แล้วก็นี่เลยธัญญาอาสยามนะคะพักหลังๆเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวมันเริ่มใจอ่อนลงลูกคู่ยังไงอะ
โชว์ความสวีทอย่างนี้ให้มันแบบมากขึ้นให้แฟนได้ฟินมากขึ้นนะคะ
แต่ด้วยความที่น้องธัญญาน่ารักคุยเก่งแถมยังเป็นเด็กใส่แบ๊วนะขนาดรู้ทั้งรู้นะ
ว่าพี่อ๊อฟนะยังไม่วายเนี่ยมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่นะคะมีทั้งในจอแล้วก็นอกจอมาตามจีบ
เขาก็มีข่าวกันว่าเขาแบบว่าแอบจีบกันนะแต่ไม่วายมีหนุ่มมาตามจีบสาวผู้หญิงด้วยนะคะ
แล้วงานนี้ค่ะพี่ชายที่แสนดีจะมีหึงหวงบ้างไหม แล้วมีวิธีเช็คอย่างไรนั่นดี
รวมไปถึงข่าวลือที่พี่ออฟนะคะเตรียมจับจองขอน้องธัญญาแต่งจะจริงหรือไม่เดี๋ยวไปฟังทั้งหมดกันค่ะ
ก็อย่างเมื่อคืนเขาก็โชว์ผลงานอยู่นะฮะเขาบอกว่าคือมีอะไรเขาก็จะบอก
เวลามีหนุ่มเขียนอะไรมาหาอย่างเงี้ยไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะนะเขาก็จะเอามาให้ดูครับ
ห่วงไหมคะหึงไหมคะ นิดหน่อยนะ บางคนผมก็ดูสแกนปุ๊บก็เออไม่รู้สึกอะไร
บางคนสแกนปุ๊บก็อืมนิดนึงนิดนึง อืมนิดนึงนิดนึง
แต่ก็ทำตัวดีๆนะว่างั้นเขาก็แสดงความแสดงจุดยืนในในในความที่แบบเพื่อให้เราสบายใจนะฮะ
เขาบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะยังไม่รีบยังไม่รีบครับเดี๋ยวรอให้โตกันกว่านี้ครับผม
แต่พี่อ๊อฟจะรอไหวแล้วคะ ฮะไหวไหว ผมผมอยู่ได้ถึงสี่สิบอะฮะความเป็นวัยรุ่นนะ
เรื่องอายุไม่มีใครยอมแพ้นะคะแต่คู่นี้ก็ห่างกันเป็นสิบปีเลยอะคุณอ๊อฟ
โตกว่านี้นิดนึงไม่เป็นไรรอได้รอไปก่อนนะคะ